โอ้ช่วงนี้อยากสดชื่นนะคุณทำไงดีเช้าๆแบบนี้เอาน้ำล้างโอ้ล้างหน้า

รอไอน้ำธรรมชาติจากดอยปุ๋ย
เขาบอกว่า ใช่ไปเที่ยวดอยปุยเนี่ยไปเที่ยวดูของสวยๆอย่างเดียวไม่ได้ ฟังแล้วสดชื่นนะ
ที่ทำท่านี้ให้ดูเพราะว่าพอเวลาไปยืนที่บนยอดเขาแล้ว
พอสัมผัสไอเย็นแล้วเขาบอกน่าจะเด้งเหมือนทำสปาเลย
โอ้โห ไหนฮะ อะไปกันเลยค่ะ

หมอกมายามเช้าไอ้น้ำยามเช้าโอ้โห
ตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
แห่ขึ้นเหนือแม้ว่าฝนจะตกไปสัมผัสลมหนาว
พอฝนตกลงมาแบบนี้แหละไอน้ำไอหมอกขึ้นมายามเช้าสวยจริง
แล้วก็มีลมหนาวแล้วก็ทะเลหมอก ครับ
ปกคลุมดอยสุเทพดอยปุ๋ยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่อันซีนของป่าดอยสุเทพ
จุดที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกลับภูเขาที่สลับซับซ้อนสวยงามค่ะ
ช่วงที่อากาศหนาวกำลังดีแบบนี้
ความชื้นพัดพาเอากลุ่มเมฆหมอกลอยและเลียดทิวเขา
สามารถมองเห็นปกคลุมผืนป่าในเขตรอยต่อสองอำเภอ
ก็คือหางดงแล้วก็อำเภอเมืองเชียงใหม่นั่นเอง
บรรยากาศจะไม่เหมือนตอนหน้าหนาวนะคุณ
พอหน้าหนาวจะเหมือนไอหนาวที่แบบว่าแห้งหน่อย
พอหน้าฝนเป็นไอชื้นแบบนี้

นอกจากนี้ค่ะไปสัมผัสความหนาวแล้ว
ไปสัมผัสไอเย็นจากหมอกและละอองน้ำฝนด้วย

นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เอาหน้าไปสัมผัสละอองน้ำ
คล้ายกับการทำสปาหน้าไปในตัว

เหมือนยื่นหน้ายื่นหน้าออกไปตรงชะง่อนผา
ยื่นพอสมควรพอนะคะ
ชะง่อนผานะคะอย่ายื่นไปมากนะคะ อย่ายื่นไปไกล
ใช่ค่ะจากการสอบถามนักท่องเที่ยวบอกว่า
การเอาหน้าไปสัมผัสไอเย็นตามธรรมชาติ

โดยไม่ต้องเข้าไปใช้บริการสปาเลยนะคะ
สหนึ่งเป็นไรคะ ซ้อมอยู่ใช่ไหมคะ?
สะบัดหน้าอยู่ ซ้อมสะบัดหน้าอยู่
เชื่อว่าจะช่วยลดริ้วรอย
และหน้าสดใสตามธรรมชาติโอ้โห
ได้จริงนะคุณไอจากต้นไม้

สำหรับดอยสุเทพไม่เพียงเป็นที่ตั้งของ
วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่
และก็พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ
ประทับช่วงฤดูหนาวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่ดอยสูงแห่งนี้ยังสมบูรณ์ไปด้วยสภาพธรรมชาติ
พืชพันธุ์สัตว์ป่าโดยเฉพาะนกนะคะ
ประกอบกับการเดินทางเข้าถึงสะดวกมากค่ะ
เพราะว่าเชิงดอยอยู่ห่างจากตัวเมืองหกกิโลเมตรเท่านั้น
บนเส้นทางสู่ยอดดอย สิบหก กิโลเมตร
มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้ชมตลอดทาง
ก่อนที่จะไปทำสปาหน้าบนดอยปุ๋ย
ก็แวะชมสถานที่ต่าง
โดยเฉพาะการแวะไหว้ครูบาศรีวิชัยนะคะ